เก้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีมาสนุกสนานกันต่อกับตลอดข่าวเช้านี้นะครับ
ใช่ค่ะว่าได้เวลาไปเที่ยวกันแล้วพร้อมกันหรือยังคุณผู้ชม

ถ้าพลังมาพร้อมขนาดนี้ปักหมุดกันเลยไปกันที่เชียงใหม่จ้า

เหนือจ้ามีวัดวาอารามสวยงามมากมายนะจ๊ะ
คราวนี้พาไปที่ป่าแดดจังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชม

เห็นดูลักษณะก็เหมือนห้องน้ำหรือเปล่า คุณนี่แหลมคมมากเลย
ห้องน้ำนี่ไม่ธรรมดานอกจากจะเป็นห้องน้ำลอยฟ้า
สร้างอยู่ทางทิศตะวันตกของวัดท่าใหม่อิตำบลป่าแดดแล้วเนี่ยนะคะ
ยังเป็นห้องน้ำแบ่งเป็นสิบสองราศีด้วย

ก็แต่ละห้องก็จะมีรูปสัตว์ ปีผมเลยเนี่ย
อันนี้ปีกุลค่ะคุณหมูนะ
คุณจะเกิดถูกปีแล้วแหละ เรียกว่าติดเอาประหลับเอาไว้เลยสิบสองห้องนะคะ
ก็ต้องรอเพื่อความเป็นสิริมงคล
เอาที่สะดวกนะคะ ต้องเข้าให้ถูก ปลดทุกข์เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต

แล้วก็ยังเคยได้รับรางวัลชนะเลิศสุดยอดซวบเขตระดับเขตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วย
ประเภทศาสนสถานจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะ วัดนี้เขาพิเศษเลิศเลอมาก ครับ
มีสโลแกนของวัดด้วยฟังเสียงเจ้าอาวาสวัดท่าใหม่อีกกันค่ะ ครับ ญาติโยมผู้ใดที่
บรรยากาศภายในวัดที่ประดับประดาตกแต่งด้วยเณรน้อยเจ้าปัญญาในลักษณะต่างๆ
เด็กดินปั้นซึ่งเป็นงานฝีมือของคนล้านนาได้ปั้นประดับตกแต่งให้ญาติโยมมาผ่อนคลาย
ใครมีทุกข์ก็อมยิ้มกลับไป และวัดแห่งนี้มาแล้วมีความสุขเป็นสโลแกนของวัด
เพราะเรามาวัดเราอยากจะมีความสุข เราก็อยากจะมาวัดที่มีสิ่งที่ดีงามให้
วัดของเราวัดถ้ามีมีสิ่งที่ดีงามนี้ให้กับโยมทุกท่าน
เจริญพรญาติโยมมาเที่ยวได้นะโยมนะเจริญพร
มาเที่ยวก็มีความสุขได้ปลดทุกข์ด้วยได้ชมสถาปัตยกรรมสวยงามได้กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
วัดท่าใหม่อิเนี่ยคุณผู้ชมสร้างมากว่าสี่ร้อยกว่าปีแล้วนะ
ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรสวนมหาราชนั่นแหละมายกทัพมารบกับพม่า
ส่วนชื่อของวัดนี้ค่ะก็มาจากพระนามของพระนางมณีจันทร์เป็นพระชายาของพระนเรศวร
ใช้พระนามแฝงก็คือแม่อิก็เป็นคำขึ้นต้นบทสวดอิติปิโซภควานี่แหละ
แล้วก็เป็นที่มาของชื่อวัดท่าอิแล้วก็เพี้ยนเป็นวัดท่าใหม่อิจนถึงปัจจุบันนะ
ก็ฝากไว้อีกหนึ่งที่ใครอยากไปกราบไหว้ขอพรไปเข้าห้องน้ำลอยฟ้า
เข้าห้องน้ำนักสัตว์ก็ไปกันได้เลยนะจ๊ะที่ป่าแดดเชียงใหม่จ้ะ
เอาล่ะก็เข้าให้ถูกห้องนักศัตว์กับตัวเองนะ
ใช่แต่ถ้าทนไม่ไหวก็เข้าห้องอื่นไปเถอะค่ะ แนะนำนะคะอย่าอย่าอั้นเลย ไม่เป็นไร
แต่ดูสะอาดสะอาด เอาล่ะ สะอาดสั้นสวยงาม